ไปดูต่อเลยนะคะคุณผู้ชมว่าด้วยเรื่องของงูต่อค่ะที่จังหวัดชนบุรี
เจ้าของร้านหมูกระทะแทบช็อกอะค่ะเจอพี่เหลือมตัวใหญ่มากใหญ่เคืองเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องลงพื้นที่ไปช่วยกันของคุณตำรวจช่วยใช่ไหมอันนี้กู้ภัยช่วยค่ะ
พอไปถึงร้านร้านหมูกระทะชื่อว่าร้านพุงกางหมูกระทะเอาบ้านเลขที่ไปก่อนแล้วทะเบียนรถเดี๋ยวว่ากันอีกทีค่ะ
เลขที่ เจ็ดสิบสองทับสี่ หมู่ที่ สาม ตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
คุณดูสิ ตัวใหญ่มากไปพบงูเหลือมขนาดใหญ่นะคะมันไปขดตัวมุดอยู่ใต้ซุ้มล้อหน้า ของรถกระบะ
รถกระบะเอาทะเบียนไปค่ะงองูขอไข่หนึ่งห้าเก้าเจ็ดชลบุรีนะคะกู้ภัยพยายามช่วยกันใช้อุปกรณ์เนี่ยจับมันออกมาแต่เจ้างู
เนี่ยมันหนีค่ะเลื้อยหนีเข้าไปใต้ท้องรถคราวนี้ลำบากหน่อยนะคะคุณเห็นนะ ต้องมุดตามเข้าไปใต้ท้องรถนะคะ
ตัวนี้ให้ได้แต่มันลำบากเหลือเกินค่ะ
เนื่องจากงูได้เลื้อยเข้าไปในห้องเครื่อง
ลึกเข้าไปอีกค่ะลึกเข้าไปเรื่อยไม่ยอมให้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้จับง่ายนะคะ

แล้วต้องใช้เวลาสักประมาณกว่าครึ่งชั่วโมง
เล่นเอากู้ภัยเหนื่อยเลยนะคะกว่าจะจับมันออกมาได้
คล้องหัวงูค่ะดึงมันออกมาจากรถได้สำเร็จนะคะ
ไปตรวจสอบเนี่ยจังหวะที่ดึงออกมานะ
โอ้ยเนี่ยดูสิ

ไปวัดสัดส่วนมาหน่อยค่ะนะฮะ
ยาวสักประมาณสามเมตรน้ำหนักสิบห้ากิโลกรัมนะคะ

นี่เห็นไหมยืนจับแบบนี้ค่ะ
เราไปถามเจ้าของร้านหมูกระทะนะคะคุณกาวิสาบุญเถา
เล่าให้เราฟังบอกว่าขับรถมาจอดไว้
แล้วก็อยู่ได้ยินเสียงหมาที่เลี้ยงไว้สองตัวเห่ากระโชก
เหมือนว่าเจอคนแปลกหน้าหรือว่าเจออะไรผิดปกติสักอย่าง

ที่แรกเห็นเหมือนท่อนไม้อะค่ะเออมันคล้ายท่อนไม้เนาะ
ที่แรกเห็นเหมือนท่อนไม้พอใช้ไฟส่องดูเท่านั้นแหละค่ะ

พบว่ามันไม่ใช่ท่อนไม้สิคะมันคือ
งูเหลือมตัวใหญ่เขื่องมากก็เลยรีบเรียกลูกชายนำน้ำมาช่วยฉีดไล่
แต่งูเนี่ยมันไม่ไปฮะมันไม่หนี
มันกลับเลื้อยไปที่รถกระบะที่จอดไว้ข้างร้าน
เข้าไปใต้ท้องรถก็เลยโทรตามกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนะคะ
คุณกาวิสาบอกอีกว่าร้านหมูกระทะเนี่ยคือปิดมานานแล้ว
แน่นอนนะคะว่าได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า
เตรียมที่จะเปิดร้านอีกครั้งอ้าวมาเจองูซะก่อน
คือตอนแรกก็ยอมรับแล้วค่ะว่าเจองูตอนแรกแทบช็อกนะฮะ
แต่ว่าพอตั้งสติได้เฮ้ยงูเหลือมมามาหลบใต้ท้องรถ
น่าจะนำความโชคดีนำโชคนำลาบมาให้
กะว่าเดี๋ยวจะเอาหมายเลขทะเบียนรถนี่แหละ
ไปเสี่ยงโชคซะหน่อยอาชี้แบบนี้นะคะนั่นแหละค่ะ
เห็นชัดจะแล้วนะคะ
กู้ภัยบอกว่าตอนที่มาจับงูเหลือมที่แรกเนี่ยนะคะ
คิดว่าจะจับง่ายก็ต้องออกแรงอยู่นาน
แล้วก็ช่วยกันดึงถึงเจ็ดคนกว่าจะจับตัวได้

อันนี้โอเคไม่ใส่ถุงปุ๋ยเดี๋ยวไปปล่อยไกลไง

แล้วทำไมงูบ้านเราตัวมันอุดมสมบูรณ์จังเลย